เวลาไปหาอะไรกินอร่อยแล้ว
จัดในช่วงของตลอดกิน
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตลอดกินอิ่มน้ำสำราญกันอย่างแน่นอน
วันนี้ผมจะพาไปเลยคุณผู้ชมครับ
พาไป ที่ไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหน สตาร์ทรถแล้ว
นี่เลยเดี๋ยวจะพาไปนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีจ้า
สุพรรณบุรีมีของดีของเด็ดของอร่อย
แล้วจะพาไปทานกันติดตามในช่วงของตลอดกิน
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth ถึงแล้วที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เรามาที่นี่ครับพร้อมกับรถคู่ใจของผม

นี่ก็คือศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณ
ชาวนาไทยนาเฮียชัยครับ
ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณ
ของชาวนาไทยนาเฮียชัย
ที่นี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ที่ทุกคนนั้นจะได้มาเรียนรู้ภูมิปัญญาของชาวนาไทย
มีเรือนต่างครับให้เข้าไปเยี่ยมชมกัน
เรียกได้ว่าได้มาสัมผัสจิตวิญญาณ
ของชาวนาไทยแท้กันเลย
เอาล่ะเที่ยวเสร็จแล้วก็ถึงเวลา

ถึงแล้วครับร้านครัวแกงป่านะ
รสชาติจะเด็ดสมคำล่ำลือหรือไม่
ติดตามกันเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปพิสูจน์กันครับ

พี่เจียมครับสวัสดีครับ
ร้านเราเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ

ทุกอย่างส่วนผสมเราเองก็ทำเองหมดทุกอย่างเลย

แล้วก็เห็นบอกว่ามีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ปลาที่มีกล้างเยอะเลาะกล้างออก
แมวเห็นนี่น้ำตาซึมเลยนะ

เจียมครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นปลาสลิดต้มข่านะคะ ครับ
แรกกลางออกทำจากกะทิสดนะคะ
กะทิสดอันนี้แม่ครัวจะเคี่ยวเองนะคะ
อันนี้ลูกชิ้นปลากายแกงป่านะคะ ครับ
พริกแกงรสจัดจ้านมากแต่กลมกล่อมนะคะ
สลิดทอดน้ำปลาไม่มีกล้างนะคะ

ที่พี่เจียมแกเล่าจริงหรือเปล่า
พี่เจียมแนะนำหน่อยดีกว่าอย่างแรกผมควรทานอะไรดี แกงป่านะอะงั้นเดี๋ยวยกให้คุณผู้ชมได้เห็นใกล้ๆกัน แกงป่าจ้ะ
แกงป่าของพี่เจียมนะครับโอ้โหสีสันนี่น่ารับประทานมาก
หอมมาก อืม อือหือ หอมอร่อย แล้วก็เนื้อปลากาย มันเหนียวหนึบเด้งอยู่ในปากพอดี แล้วก็รสชาติของตัวน้ำซุปแกงป่า โอ้โห มันถึงเครื่องมากเลยนะ นี่คือเมนูอะไรครับพี่เจียมครับ อืม ปลาหมอ ทอดฉู่ฉี่ไร้ก้างค่ะ
คือทานเข้าไปนะ นิ่มอร่อยแล้วปลาเนี่ยสดมาก แล้วก็มันอบอวลไปด้วยกลิ่นเครื่องแกงของชูชีอร่อยจริงๆ ใช่ค่ะ
เมนูนี้ไม่ควรพลาดนะครับอะต่อมาเลยครับ นี่คือ ปลาสลิดต้มข่าค่ะ ทานคู่กับข้าว ข้าวสวยร้อนๆอย่างนี้ อร่อยแน่ๆ
ความที่มันเป็นต้มขามันจะหวานมันถูกไหม ใช่
แล้วก็จะมีความหอมแต่ว่ามันมีความเปรี้ยวด้วย
นอกเหนือจากปลาแล้วเมนูอื่นเขาก็มี
อยากทานน้ำพริกไหมแนะนำนี้ดีกว่า

ทานเข้าไปแน่นอนคุณได้สัมผัสกับไข่กุ้งก่อน
แล้วก็ความเปรี้ยวความเผ็ดของน้ำพริกตัวนี้

พี่เจียมบอกว่าก็ต้องสั่งนี้ด้วยปลาทอด
นี่คือปลาอะไรครับ ปลาสลิดค่ะ
เดี๋ยวทานไปพร้อมกับข้าวเลยข้าวสวยร้อน

พี่เจมส์ครับช่วยเล่าหน่อยว่าจุดสังเกต

ค่ะเลยวัดป่าเลไลมานะคะ
ไปทางดอนเจดีนะคะเลยสนามกีฬามา
จะมีไฟแดงอุยานะคะ ยูเทิร์นรถกลับเข้าเมือง ครับ
มองซ้ายมือตึกเลือดสีอพาร์ทเมนต์สีเขียวค่ะ

มาถึงที่สุพรรณบุรีแบบนี้ก็โทรมาถามกันได้
จริงถามคนสุพรรณก็รู้จักกันดีกับร้านนี้
นะครัวแกงป่ามาให้ถูกครับคุณผู้ชมครับ

ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านนะครับ
พี่เจมส์นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ให้โอกาสกับช่วงตลอดกินในรายการตลอดข่าว
ตลอดมาถึงที่นี่จังหวัดสุพรรณบุรี

แล้วก็อยากจะให้ติดตามกันต่อกับช่วงตลอดกินของเรานะครับ
สัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผม
เทลจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้น